ท่านผู้ชมครับคดีที่ชายหญิงสองคนนะครับถูกยิงจนเสียชีวิต
แล้วก็เอาศพยัดใส่ถุงแล้วไปทิ้งไว้ที่สวนหลังบ้านของฝ่ายผู้หญิง
ค่ะ นะบ้านอยู่ในตะบนศพเปิงที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ อืม
วันนี้พาไปทำแผนนะไปจำลองเหตุการณ์โอ้โห
ญาติพี่น้องเขาโกรธแค้น นะครับเดี๋ยวไปดูภาพในช่วงเกิดเหตุกันนะครับ ค่ะ
อันนี้เป็นภาพตอนทำแผนนะฮะตอนจำลองเหตุการณ์นะครับ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ผู้ต้องหาชื่อว่านายวสันต์
อินจักรหรือว่าในไข่อายุสี่สิบสามปีนะครับ

วันนี้คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากก่อเหตุ
ฆ่านางสาวกมลทิพย์ศพกระสิบหรือว่ากุ้งอายุสี่สิบเอ็ดปี
กับนายเจริญมณีอายุห้าสิบปี ยิงทั้งสองเสียชีวิตแล้วยัดศพใส่ถุงดำ
ทำแผนวันนี้เนี่ย มีตำรวจกว่าหกสิบนายนะครับ
ที่ดูแลความเรียบร้อยแล้วก็คุมตัวไป
เนื่องจากบ้านที่เกิดเหตุหลังจากญาติญาติพี่น้อง
เขารู้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่จะคุมตัวคนร้ายมาทำแผน
โอ้โห มากันเต็มเลย
เนี่ยฮะการทำแผนก็เป็นการจำลองเหตุการณ์
ตั้งแต่ช่วงเย็นวันเสาร์ยี่สิบสามพฤษภาคม
จนถึงเช้าวันอาทิตย์ยี่สิบสี่พฤษภาคม
ที่นายวสันหรือว่าในไข่ได้ลงมือก่อเหตุเอาไว้นะครับ
แล้วก็ถึงมาเจอศพกันช่วงเย็นวันจันทร์
แล้วก็ตามจับกลุ่มตัวมาได้
จุดแรกที่ทำแผนเป็นบริเวณโรงรถจุดที่ยิงนางสาวกุ้ง
จากนั้นในไข่บอกว่าได้ยกศพนางสาวกุ้งขึ้นรถฟอร์จูเนอร์นะ
จะเอาศพไปทิ้งแนวป่าเขาแต่เปลี่ยนใจ
สวมรอยส่งแชทไปลวงนายเจริญมาฆ่าอีกศพนึง
นี่ครับ ส่วนจุดที่สองเป็นห้องรับแขกในบ้านของนางสาวกุ้ง
จุดนี้เป็นจุดที่นายเจริญมาถึงแล้วก็ถูกยิงอีกศพหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ลากศพทั้งสองศพไปทิ้งในสวนผลไม้หลังบ้าน
โดยจุดระเบียงหน้าบ้านเนี่ยเป็นอีกจุดที่ทำแผน
จุดนี้เป็นจุดที่ในไข่บอกว่าใช้โทรศัพท์ของนางสาวกุ้ง
ที่ยิงเสียชีวิตไปแล้วเอามาส่งส่งไลน์หานายเจริญ
เพื่อให้นายเจริญเนี่ยมาหานางสาวกุ้งที่บ้านแล้วก็ถูกยิงอีกศพหนึ่ง
ระหว่างทำแผนครับในไข่ได้เข้าไปขอเข้ามา ศพนางสาวกุ้งด้วยนะฮะ
ซึ่งญาติเองก็มีการด่าทอเป็นระยะครับ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งเข้าไปไหว้ขอโทษแม่ของนางสาวกุ้ง
ซึ่งช่วงนี้แม่ของนางสาวกุ้งเขาก็ยังปรานี
นะลูบหัวให้อภัยแต่ญาติคนอื่นเขาไม่ยอมฮะ
ช่วงนี้แม่เขาก็อ่านรูปหัวให้อภัย แต่มีญาติคนหนึ่งเขาโกรธฮะ

ถีบเลย คุณแม่นางสาวกุ้งเขาก็ พยายามจะโหสิกรรมอะนะ
แต่ญาติคนอื่นเขาไม่ยอมครับถีบเข้าไป

หลังจากทำแผนเสร็จนะครับก็คุมตัวไปดำเนินคดีต่อ
พันธุ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเผยพฤติกรรมของผู้ต้องหานะครับบอกว่า
นายวสันหรือว่าในไข่ก่อเหตุแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
รถคันนี้เป็นรถของนางสาวกุ้งนะครับในไข่ขับมาให้นะครับ

โดยนางปรานีแม่ของนางสาวกุ้งเป็นคนเปิดประตูบ้านให้
แล้วตามคำให้การของแม่ของผู้ตายด้วยก็บอกว่าเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกัน
นางปรานีก็ยังบอกว่ามีอะไรก็ค่อยพูดกันแล้วก็ขอตัวกลับบ้านตัวเองไปก่อน
คือบ้านอยู่ในเนื้อที่เดียวกันแต่ว่าคนละหลังนะฮะ
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ทะเลาะกันหนักขึ้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับความชัดเจนในการคบหากัน
เพราะในไข่ผู้ต้องหาอ้างว่าเขาคบกับนางสาวกุ้งอยู่นะ
นางสาวกุ้งเนี่ยเขาเคยมีสามีแต่ว่าเขาเลิกไปแล้วในไข่บอกว่าเนี่ยเขาก็มาคบด้วยอยู่
แต่มารู้ว่ามีผู้ชายคนอื่นมาติดพันธุ์นางสาวกุ้งอีก
ตั้งแต่เย็นนะฮะที่เข้ามาที่บ้านทะเลาะกัน
จนห้าทุ่ม ในไข่บอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเดินมาที่โรงจอดรถมานั่งกินมะม่วง
เหมือนกับหนีออกมานอกบ้านไม่อยากทะเลาะด้วย
ในไข่บอกว่าได้เดินตามมาแล้วทะเลาะกันอีก
มีจังหวะหนึ่งนางสาวกุ้งเนี่ยหันหลังให้ในไข่
ในไข่ก็เลยใช้ปืนที่เตรียมมายิงจนเสียชีวิต
ตั้งใจว่าจะเอาไปทิ้งตามแนวป่าเขา
แต่พอนึกขึ้นมาได้ว่า นายเจริญเนี่ยแหละ ที่มาติดพันนางสาวกุ้งอยู่
ก็เลยแค้นแล้วก็วางแผนเรียกมาฆ่าอีกคนนึง ค่ะ
โดยเอาโทรศัพท์มือถือของนางสาวกุ้งมาส่งแชทไลน์หานายเจริญ
โดยทำทีว่าตัวเองเนี่ยคือนางสาวกุ้ง
แล้วก็พิมพ์ไปบอกว่าพี่หมายถึงนายเจริญนะนะ
พี่ทำอะไรอยู่มาหาหน่อยได้ไหมแต่นายเจริญไม่ตอบไลน์นะฮะ
ตอนนั้นคือคืนวันเสาร์นะครับในไข่บอกว่าส่งไลน์ไปหาทุกชั่วโมงนะ
ตั้งแต่ห้าทุ่มคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาจนถึงตีสี่วันอาทิตย์
นายเจริญเนี่ยตอบไลน์กลับมาบอกว่าเดี๋ยวจะรีบไปหา
ในไข่ก็เลยส่งไลน์ไปบอกอีกบอกว่าถ้ามาถึงแล้วเนี่ย
ให้เลื่อนประตูรั้วขับรถเข้ามาจอดที่โรงรถได้เลย ไม่ต้องตะโกนเรียก
เพราะเปิดประตูรอไว้หมดแล้ว นี่ฮะ ค่ะ ประมาณตีห้าครึ่ง
นายเจริญขับรถมาถึงบ้านของนางสาวกุ้งนะครับก็จอดรถเสร็จแล้วก็เปิดประตูบ้านเข้าไป
ก็ไปเจอในไข่ที่นั่งรออยู่บนโซฟาในห้องรับแขก พอนายเจริญเปิดประตูบ้านเข้ามาฮะ
จังหวะหันหลังปิดประตูเท่านั้นแหละในไข่ที่อยู่ที่โซฟาเนี่ย
ยิงใส่ศีรษะนายเจริญเลย แล้วก็เสียชีวิตเป็นศพที่สอง อืม
จากนั้นในไข่ครับบอกว่าได้เปลี่ยนแผนที่กะว่าจะเอาศพไปทิ้งตามแนวป่าแนวเขาเนี่ย
ก็เลยเปลี่ยนใจ เอาศพยัดใส่ถุงนะครับแล้วไปทิ้งที่สวนหลังบ้าน
เพราะตอนนั้นมันเริ่มเช้าแล้ว ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะ
โดยลากร่างของนายเจริญไปก่อนหลังจากจัดการศพเสร็จทั้งสองศพนะฮะ
ลากไปทิ้งสวนหลังบ้านก็มาล้างคราบเลือดแล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ก็เลยมีทั้งรถของนายเจริญกับรถของนางสาวกุ้งจอดอยู่ที่บ้าน
ตำรวจได้นำตัวในไข่ไปทำแผนที่บ้านของในไข่ที่อำเภอเชียงดาวด้วยนะครับ
เพราะว่าพอก่อเหตุแล้วเนี่ยขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปที่บ้านตัวเองนะครับที่อำเภอเชียงดาว
จุดนี้เนี่ยตำรวจเคยไปตามนะครับแล้วเจอจดหมายสั่งเสียแล้วก็ซ่อนอาวุธปืนเอาไว้
ในไข่บอกว่าหลังจากที่กลับมาที่บ้านเนี่ยตั้งใจว่าจะฆ่าตัวตาย
ก็เลยเขียนจดหมายสั่งลาสั่งเสียไว้ แต่พอเขียนเสร็จ เหลือบไปเห็นรูปของพ่อตัวเอง
แล้วนึกขึ้นได้ว่ายังไม่เคยบวชทดแทนบุญคุณให้กับพ่อกับแม่
ก็เลยเปลี่ยนใจเป็นบวชทดแทนบุญคุณพ่อกับแม่แทนแล้วก็จะเพื่อขออโหสิกรรมผู้ตายด้วย
ไม่ฆ่าตัวตายแล้วจะไปบวช ก็เลยเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงดาวแล้วก็ถูกตามไปจับกลุ่มที่นั่น
ในไข่บอกว่าสาเหตุทำไปเพราะว่าหึงหวงกลัวว่านางสาวกุ้งจะปันใจให้ชายอื่น
เพราะพักหลังเริ่มตีตัวออกห่างแล้วหันไปคบหากับนายเจริญ
เป็นตัวปัญหาทำให้เราต้อง มีปัญหากัน
คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ คือก็ไปมองว่าเขาเป็นตัวปัญหากันหมดอะ
แต่ความจริงแล้วตัวเองแก้ปัญหาแบบนี้ไม่ได้นะ
ยิงเขาตายแบบนี้นะครับ หลังจากทำแผนเสร็จ ถูกต้องค่ะ
ตำรวจได้คุมตัวนายวสันหรือว่าในไข่
มีญาติญาติสิบกว่าคนมารอเยี่ยมนะ และที่สำคัญนะ มีภรรยาคนแรก
คนที่สองของในไข่มาเยี่ยมด้วยนี่ฮะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะครับ
ญาติเอาอาหารมาเยี่ยมนะมีลูกสาวสองคนมาเยี่ยมพ่อด้วย
นะในไข่เขาก็บอกกับลูกกับเมีย ว่ากังวลเรื่องหนี้สิน
ถ้าเขาอยู่ข้างนอกเนี่ยยังพอหาเงินมาใช้หนี้ใช้สินได้
ทีนี้ก็ต้องติดคุกแล้วกลัวว่าหนี้สินเนี่ยจะตกไปอยู่ที่ครอบครัว
นี่เห็นไหม ความลำบากเนี่ยฮะทีนี้เป็นปัญหาเลยนะครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ
ลูกสาวเนี่ยบอกว่าหลังจากได้คุยกับพ่อเนี่ย พ่อก็ดูคลายความกังวลขึ้น
เพราะว่าลูกบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรับผิดชอบให้
อย่างภรรยาคนที่หนึ่งกับคนที่สองที่มาเยี่ยมเนี่ย
ก็เอากระดาษมาบอกจดมา ว่าหนี้เนี่ยมีอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง
เพราะว่ายังไงซะเนี่ยเดี๋ยวลูกก็คงต้องไปจัดการให้
เอาเป็นว่าอย่าคิดถึงขั้นเครียดจนฆ่าตัวตายก็แล้วกัน
เพราะว่าอยู่ในคุกเนี่ยลูกกับเมียยังพอมาเยี่ยมได้
คือภรรยาคนแรกของในไข่บอกว่าพอได้ไปเยี่ยมแบบนี้นะ
ก็เหมือนกับว่าในไข่ก็มีกำลังใจดีขึ้น
หลังจากเครียดหนักมาก แล้วเขาก็บอกว่า
ตอนนั้นน่ะอารมณ์ชั่ววูบ โมโหเลยตัดสินใจทำลงไปโดยไม่ยั้งคิด
พอลูกสาวทั้งสองคนบอกว่า อยู่ให้หนูเลี้ยงก่อนนะ

ในไข่ตัวผู้ต้องหาก็เริ่มผ่อนคลายลงมาบ้างนะคะ
คือในไข่กลัวว่าจะฆ่าตัวตายในคุกเนี่ย
ใช่ในไข่มีครอบครัวมาแล้วก็สองครั้งนะครับ
ก็ไม่ได้เป็นการคบซ้อนอะไรแต่เป็นลักษณะที่ว่า
มีครอบครัวมีปัญหาแล้วก็เลิกกันไป
มาเจอผู้ตาย มั่นใจว่าเป็นรักครั้งใหม่
ไม่รู้ว่าผู้ตายเหมือนกับคุยกับคนอื่น
พอรู้เรื่อง ตั้งใจว่าจะเคลียร์ปัญหา
แต่พอเคลียร์ไม่ได้ก็เลยก่อเหตุแบบนี้
ในไข่ให้ข้อมูลเอาไว้ลักษณะแบบนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
จากการสืบสวนของตำรวจเชื่อว่าในไข่ก่อเหตุคนเดียว
ไม่มีคนสนับสนุนให้การช่วยเหลือในการหลบหนีอะไร
ในไข่เองก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ไม่มีพิรุษมั่นใจว่าหลักฐานต่างๆที่มีเอาผิดแบบข้อหาหนักๆได้เลย

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาอันนี้กรณียิงกุ้งนะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนคือกรณียิงนายเจริญเพราะว่าส่งข้อความไปหานัดแนะให้มาหาวางแผน
อันนี้ไตรตรองโทษหนักเลย
ซ่อนเร้นอำพรางศพยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ ครับ
นำตัวในไข่ฝากค้างต่อสารจังหวัดเชียงใหม่ช่วงเช้าพรุ่งนี้ค่ะ
อืมนี่แหละฮะอันนี้ปัญหาของจริง
ที่คุณบอกว่าฝ่ายหญิงฝ่ายชายที่ยิงเขาตายสองศพ
เป็นคนสร้างปัญหาความจริงแล้วเนี่ยคุณเนี่ยแหละปัญหาแล้วล่ะ จริง
โดยเฉพาะหนี้สินที่มีอยู่อันนี้พอมารู้ตัวตอนนี้สายเกินไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
ถูกต้อง นะเพราะว่าเจ้าหนี้เนี่ยถ้าหนี้นอกระบบเนี่ยไปเคลียร์กันเองนะ
แต่หนี้ในระบบเนี่ยเขาตามที่ทายาทแน่นอน
ถูกต้องคือทุกอย่างต้องใจเย็นจริงนะต้องมีสตินะคะ